สวัสดีครับติดตามเรื่องรอบขอบสนามกับผม
นะครับเริ่มกันที่บทสรุปของฟุตบอลโตโยต้าไทยพรีเมียร์ลีกนัดสุดท้ายของฤดูกาลนะครับซึ่งไฮไลท์ในเกมนัดสุดท้ายคือการแย่งอันดับ
เพื่อสิทธิ์เล่น เอ เอฟ ซี Champions League ในรอบคัดเลือกรอบ สอง ปรากฏว่าเป็นสุพรรณบุรี เอฟ ซี นะครับที่ทำได้ ขณะที่ สอง ทีมตกชั้นนะครับที่หล่นลงไปยามาฮ่าลีกวันต่อจาก ที โอ ที เอส ซี นะครับก็ได้บทสรุปแล้วเช่นกันเป็นยักษ์ใหญ่อย่าง บี อี ซี เทโรศาสนะและการท่าเรือครับ ฟุตบอลไทยพรีเมียร์ลีกนัดสุดท้ายของฤดูกาลนะครับ

เลียงไปตั้งแต่เชียงรายยูเนเต็ดนะครับ
แบงคอกยูเนเต็ดแพ้ชนะหนึ่งต่อสามครับ
เมืองทองยูเนเต็ดเสมอนครราชศรีมา สอง ประตูต่อ สอง

ประกาศลาออกจากตำแหน่งเพื่อรับผิดชอบผลงาน
หลังจากซีซั่นนี้จบฤดูการแบบมือเปล่านะครับ
เกมนี้เกเบโตมาชนะทำแฮทริกนะครับ
ส่วนเดียโกหลุยซานโตดาวสันโวไทยพรีเมอร์ลีก
ยิง หนึ่ง ประตูทำให้ยอดรวมอยู่ที่ สามสิบสาม ประตู
ตารางคะแนนหลังจากเสร็จสิ้นเกมนัดสุดท้ายนะครับ

มี แปดสิบสี่ คะแนน เป็นการคว้าแชมป์แบบไร้พ่ายนะครับ

เจอกับย่างกุ้งยูเนเต็ดแชมป์ลีกของเมียนมาร์นะครับในวันที่สองกุมภาพันธ์
และชนบุรีอันดับ สี่ ขณะที่อันดับ ห้า เป็นแบงคอกยูไนเต็ดนะครับ

เนื่องจากว่าผลการพบกับสละบุรีและราชนาวี